ชาวบ้านที่กาญจนบุรีบอกเออชนบุรียังโชคดีนะ
คุณเจอแค่ลิงอะกาญจนบุรีเจออะไรรู้ไหมคะ
เจออะไรฮะ อุ้ย เสือโครงค่ะ นี่ตัวเบอร์เรอ
คือมันหนีไฟป่าออกมาแล้วบอกต้องเตือนชาวบ้านเลย
เพราะตอนนี้มันออกมาล่าวัวเพราะมันไม่มีอะไรกินนะคะ
แล้วตัวนี่คือเต็มวัยอะคุณตัวเบลอเลยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องแอบถ่ายเป็นกล้องดักถ่ายอะค่ะ
บันทึกภาพเสือโครงตัวใหญ่กำลังกินซากวัวกลางดึก
นี่สดร้อนเมื่อคืนนี้นะคะสามทุ่มยี่สิบหกนาที
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมมีคนใช้ชื่อเฟซบุ๊ก
กระต่ายทองผาภูมิประสมนะคะนำภาพซากวัวที่ถูกเสือกินเป็นอาหาร
เหลือแค่ครึ่งตัวมาโพสต์ไว้บอกข้อความไว้ชัดเจนเลยว่า
ขอประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านโบอ่องทราบ หกเมษายนมีชาวบ้านพบเห็นเสือออกหากิน
บริเวณห้วยมะนาวใกล้หมู่บ้าน สามถึงสี่ กิโลเมตร
แล้วก็กินวัวชาวบ้านไปนั่นเหลือแค่ขาเห็นไหม
เจ็ด เมษายนเสือย้อนกลับมาอีกเลยเตือนชาวบ้านเลยว่า
ถ้าไม่มีธุระจำเป็นห้ามออกจากบ้านในเวลากลางคืนเด็ดขาด
และห้ามไปอยู่ใกล้ๆบริเวณที่พบเจอเสือ ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันกินวัวแต่ถ้าบังเอิญไปเจอเราแล้วมันหิว
มันอาจจะกินเราก็ได้ไง ทีนี้จากข้อมูลเขาบอกว่า
ชาวบ้านหมู่สองบ้านโบอ่องนะคะที่อำเภอทองผาภูมิเนี่ย
เข้าป่าไปถึงป่าริมห้วยมะนาวที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อน
ชิราลงกรเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
เจอเสือกำลังกินซากวัวแบบคาตาทุกคนตกใจมาก
วิ่งหนีตายกันออกมาแล้วรีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติก็เลยไปตรวจสอบนะคะก็เจอซากวัวที่ถูกกิน
ลำคอวัวเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเขี้ยวเสือ
กัดลึกถึงหลอดลมลำตัวและขาหลังคือถูกกัดกินฉีกไปแล้วอะค่ะ
ก็คิดว่าเสือตัวนี้มันยังคือจะพูดว่าไงล่ะมันยังเหลือซากอยู่
มันยังเหลือครึ่งตัวมันอาจจะกลับมากินเหยื่ออีกก็ได้
ก็เลยติดตั้งกล้องดักถ่ายเอาไว้ดูความเคลื่อนไหวนะคะส่วนสาเหตุก็อย่างที่บอกว่า
น่าจะเป็นเพราะว่าไฟป่าค่ะมันก็เลยต้องหนีออกมา
แล้วพอหนีออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรกินอะ
มันก็ต้องล่าสัตว์ที่มันเจอกินไปก่อนระมัดระวังกันด้วยนะคะ